ช่วงเย็นเนี่ยเดินขอเงินชาวบ้าน

ข้ามถนนมาเพื่อจะมาขอเงินที่ร้านนี้ครับ
ร้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาเป็นร้านอาหารทะเลสด
แต่สุดท้ายคุณมิ้นคุณผู้ชมดูครับ
ข้ามมาแล้วเกือบเกือบสี่โมงเย็นตามเวลาในวงจรปิด
มุมซ้ายด้านบน สาม มีนาคมที่ผ่านมา
กำลังจะเดินเข้าไปในร้านแต่สุดสักพักหนึ่ง
เหมือนสะดุ้งฮะ สะดุ้งแล้วถอยหลัง อะไรเออตกใจอะไรอะ ชะงักเลยหมาแน่เลย

สิงโตเป็นชื่อหมาครับ นั่นไงคุณเนี่ยหลอกให้ดิฉันตกใจ

พอหมาเห่าปั๊บสะดุ้งแล้วเดินถอยไปนู่นเลยครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณหน้าร้าน
กุ้งสดและอาหารสดและข้าวต้มปลา
ในพื้นที่บึงสามพันเพชรชบูรณ์

เหมือนต้องการจะเอามาแลกเงิน

เหมือนมีกระเป๋าเป้สะพายหลังด้วย

แยก ยากด้วย สีก็คล้ายกัน ดูยากเหมือนกันเนาะ

พอมันเห่าปั๊บชายแต่งตัวเหมือนพระเดินถอยไปเลยครับ

ผู้ชายคนดังกล่าวที่แต่งตัวเหมือนกับพระเนี่ยเดินข้ามฝั่งมา

สะดุ้งเสร็จเขาบอกถุงกับข้าวแล้วเดินถอยไปเลย
เจ้าของร้านงงครับเอ๊ะจะสี่โมงเย็นแล้วทำไมไม่จำวัด
มาเดินเรียรายขอเงินญาติโยมมันใช่หรือเปล่า

คาดว่าอาจจะเป็นพระปลอมหรือไม่อย่างไรต้องตรวจสอบครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่เลยครับ
ไปเจอเจ้าของร้านแล้วก็เป็นเจ้าของโพสต์ด้วย
หนึ่งในนั้นก็คือเจ้าสิงโตต้นเสียงที่พอเห่าปั๊บ
ทำผู้ชายคนเมื่อกี้ตกกระใจครับ
เพราะเจ้าสิงโตทำให้คนแต่งตัวเหมือนพระไม่กล้าเข้ามาในร้าน
หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นอีกฟังเจ้าของร้านเล่าครับ
แต่ว่าเขาเห็นหมาเขาถอยไปแล้วก็ไม่ค่อยได้ยินเขาเท่าไหร่แต่ก็ส่ายหัว ส่ายหัวเขาก็ไปเลย เธอคิดว่าผู้ชายคนเมื่อกี้ไม่น่าจะใช่พระจริง
ดู อีกสักครั้งวงจรปิดครับเพราะว่าแต่งเนื้อแต่ง ตัวดูแปจะดูออกเลยว่าแบบเออมาแบบ

แตะด้วย เนี่ยฮะแล้วข้าวของพรุงพลังเต็มไปหมดเลยเออ
ว่าเป็นพระที่แสวงบุญจาริกไปทั่วก็ยังไม่มั่นใจ

ต้นสังกัดในพื้นที่อาจจะต้องตรวจสอบหน่อยแล้วล่ะ
เพราะว่านี่ไม่ใช่แค่ร้านเดียวที่เจอ
อ๋อเหรอ ชาวบ้านแถวนั้นหลายคนบอกว่าเจอแบบนี้เหมือนกัน
อ้างว่าเอาของมาแลกแลกกับเงิน
ของนั้นก็จะเป็นกับข้าวถุงบ้างอะไรบ้างแบบนี้
และเขาบอกว่าที่เขาต้องการจะแลกเงิน
เพราะต้องการจะออกเดินทางแสวงบุญไปเรื่อย

อนหน่วยงานในพื้นที่ช่วยตรวจสอบเพิ่มเติม
หากมีความคืบหน้าเดี๋ยวรายงานให้ทราบต่อไปครับ